ไปดูปฏิบัติการของตำรวจปราบรามยาเสพติดที่บุกจับกลุ่มเครือข่ายบอลเมืองนนท
ขณะกำลังลำเลียงยาเสพติดออกจากบ้านพัก
เพื่อนำไปกระจายขายในชุมชนทั้งในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล

ภายในพบยาเสพติดประเภทหนึ่งหรือยาบ้า

คดีนี้สืบเนื่องจากตำรวจชุดสืบสวน
ได้รับแจ้งว่ากลุ่มเครือขายยาเสพติดบอลเมืองนนท์
ซึ่งเคยถูกจับดำเนินคดีและพ้นโทษออกมาแล้ว

เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง

เข้ามายังพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานคร
ที่สำคัญยาเสพติดล็อตนี้
เตรียมจำหน่ายให้กับเครือข่ายในชุมชน

จึงวางแผนจับกลุ่มเพื่อยับยั้งกระบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ ซึ่งจากที่ผ่านมาเราได้จับยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากโดยใช้นโยบายยุทธการกวาดล้างยาเสพติดขุดรากถอนโคนนะครับไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาในประเทศนะครับตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีรวมทั้งท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับที่ท่านได้เคยให้นโยบายไว้ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้ได้
ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จริงจังและเด็ดขาดโดยเฉพาะในการที่ทำลายเครือข่ายในเขต พื้นที่ชุมชนหรือเขตบริเวณเขตปริมณฑล
ที่ใช้เป็นพื้นที่พักยานะครับ

หลังพ้นโทษคดียาเสพติดเมื่อปี สองพันห้า

เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดได้เข้าร่วมปาร์ตี้ยาเสพติด
เมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งจัดเนื่องในวันเกิดของนายประจักษ์
เจ้าของงานที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ
หลังถูกจับกลุ่มตัวในคดียาเสพติด
ซึ่งสารลงโทษให้จำคุกเป็นเวลาสามปี
ครั้งนั้นพบเคตามีนและไอซ์โยนบนพื้นเป็นจำนวนมาก
สำหรับนายกิติพงศ์และผู้ต้องหารวมสามคน

ฐานร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองหรือเคตามีน
ในครอบครองเพื่อขายโดยไม่ได้รับอนุญาต

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน